มาดูเรื่องการคมนาคมกันหน่อยค่ะครับ
กันยายนนี้รถตู้โดยสารที่อายุการใช้งานเกิน สิบ ปี
จะต้องหยุดให้บริการ หนึ่งพันแปดร้อย คัน
ทีนี้มันจะไปส่งผลกระทบเกาะต่อการเดินทาง
ของคนที่อยู่ในแถบกรุงเทพมหานครแล้วก็ปริมณฑล
เมื่อวันจันทร์เขาเลยมีการไปยื่นหนังสือนะคุณ
แต่พอไปยื่นหนังสืออยากให้นายกพิจารณาปรับขยาย

ล่าสุดทางกรมการขนส่งทางบกก็ยืนยัน
ไม่ขยายอายุการใช้งานรถตู้โดยสารที่เกิน สิบ ปี
แล้วตอนนี้ทางกรมการขนส่งทางบกเอง
เขาก็เตรียมจัดรถเสริมทุกเส้นทางแล้วด้วยนะคะ
โดยนายเชิดชัยสนั่นศรีสาครรองอธิบดีกรมการขนส่งทางบก
ก็ได้เปิดเผยหลังจากที่มีการหารือร่วมกันกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
จะรับมือหากกรณีที่รถตู้โดยสารปรับอากาศร่วมบริการ
เขตกรุงเทพมหานครแล้วก็ปริมณฑล

ขอให้ต่ออายุการใช้งานจาก สิบ ปีเป็น สิบห้า ปี
แล้วก็บอกด้วยบอกว่าจะหยุดวิ่งให้บริการพร้อมกันเนี่ยนะคะ

ให้ใช้อำนาจตามมาตรา สี่สิบเอ็ด ของพรบการขนส่งทางบก

สั่งให้เสริมรถทุกเส้นทางเลยค่ะ
แล้วก็คงข้อกำหนดอายุการใช้งานรถไม่เกิน สิบ ปีเหมือนเดิม
สรุปคือไม่ขยายนะคะสิบปีเท่าเดิม
เพื่อความปลอดภัยแล้วก็รักษามาตรฐานคุณภาพการให้บริการ
อย่างที่บอกค่ะว่าก่อนหน้านี้
กลุ่มรถตู้ร่วมให้บริการขอสมก.
เขามีการไปยื่นข้อเรียกร้องขอขยายรถตู้
อายุของรถตู้จากเดิม สิบ ปีเป็น สิบห้า ปีจนถึงปี หกห้า ค่ะ เอาง่ายๆ
จะรอดูผลกระทบจากโครงการก่อสร้างรถไฟฟ้า
ถ้าเกิดไม่ได้รับการต่ออายุก็จะทำให้รถตู้ พันแปดร้อย คันที่วิ่งให้บริการ
ต้องหยุดวิ่งตั้งแต่หนึ่งตุลาคมเพราะว่ามันเกินสิบปีแล้ว
คุณผู้ชมครับคือกฎเหล็กห้ามรถตู้โดยสารที่มีอายุใช้งานเกินสิบปี
ออกวิ่งรับส่งผู้โดยสารทุกกรณี
ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งของนโยบายจัดระเบียบรถตู้ของรัฐบาลคอสช.
เพื่อป้องกันความปลอดภัยของผู้โดยสาร
และเพื่อลดการเกิดอุบัติเหตุร้ายแรง
เกิดจากสภาพรถตู้ที่ใช้งานหนักจนแก่ชะลา
ไม่สามารถที่จะเอามาใช้งานบนท้องถนนได้นะครับ
นายกเองก็เลยใช้อำนาจมาตรา สี่สิบสี่ ออกคำสั่งคสช.กำหนดให้รถตู้รับผู้โดยสารเที่ยวละไม่เกิน สิบสาม คนละหนึ่งนะ และเรื่องของการขับรถเร็วไม่เกิน เก้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงละ สอง
วิ่งไปแล้วต้องหยุดพัก สามสิบ นาทีละสาม

ตอนนี้มีข้อมูล หนึ่งพันแปดร้อย คันจากทั้งหมด หกพัน คันนะคะ
ถ้าเกิดว่ายังฝ่าฝืนวิ่งอยู่มีโทษ

ผู้ประกอบการที่ยังฝ่าฝืนให้บริการ
โทษปรับ ห้าหมื่น ถึง สองแสน บาทนะคะ

และประชาชนที่อาจจะได้รับผลกระทบนะคุณ
เพราะว่ารถตู้ที่คิวอนุสวรีชัยสมรภูมิ

รถตู้ในคิวนี้จะถูกงดวิ่งไป แปดร้อยสิบห้า คัน

จะมีรถตู้ที่ต้องหยุดวิ่งไป๕๐๐คัน

จะมีรถหายไป หนึ่งร้อยห้าสิบ คัน

ดูนะฮะว่าจะต้องดูว่า

กันยายนหกสองอีกกี่พันคัน